ลายดอกพิกุลมีทรงกลมกลีบเล็กปลายแหลมประมาณ แปดถึงสิบหก กลีบ
เป็นแม่ลายดอกลอยคือเป็นลายที่ใช้สำหรับประดับพื้นที่ว่าง
เริ่มมีใช้ลายนี้ตั้งแต่กรุงศรีอยุธยา
โดยได้นำลายดอกพิกุลเข้ามาใช้กับชีวิตประจำวัน
อย่างนำมาใช้เป็นลายจักษานและนิยมมาก
ในช่วงต้นรัตนโกศิลป์ดังเห็นได้จากจีวรของพระพุทธรูป
ดอกพิกุลยังสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง
ที่ปรากฏในงานพุทธศิลป์อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน